ร่างทรงปู่ยานมุณีรือศรีนาคารา
ที่วัดถ้ำพระไสงาม

แกเป็นร่างทรงแต่บ้านถูกรอบวางเพลิงเฉยเลย

ก็นั่นน่ะสิเดี๋ยวอันนี้ต้องให้ตำรวจเป็นคนตามหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า

เมื่อวานก็ยังใส่ชุดสีน้ำตาลใช่ไหม

วันนี้แกเป็นนายบุญหล่อทงขวาน้อย

จุดที่เกิดไฟไหม้อยู่ตรงห้องพระหลังบ้าน

แล้วก็ลุกลามมาไหม้หลังคาบ้าน

หล่อแกบอกโชคดีมากนะลุงตื่นทัน
บ้านแกบอกบ้านแกเสียหายหมดเลยค่ะ
ไฟไหม้ตรงหลังคาห้องพระก็เสียหาย
โต๊ะหมู่บูชาเครื่องรางของขลัง
ไหม้หมดเลยอืมนี่ค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะลุง
หล่อเล่าแบบนี้ครับตอนนั้นลุงหลับอยู่ในบ้านคนเดียวอยู่อยู่ลุงแกสะดุ้งตื่นขึ้นมา
เพราะได้กลิ่นควันเหม็นไหม้
ลุงแกตกใจมากเพราะว่าตอนนี้ไฟมันกำลังลุกไปที่หลังคาด้านหลังโต๊ะหมู่บูชาพระในบ้านแล้วอะค่ะ
แกวิ่งไปหยิบกระมังเลยนะแล้วก็ไปตักน้ำในโอ่งข้างบ้าน
สาดดับไฟเพื่อไม่ให้มันลามไหม้บ้าน
ดับเองคนเดียวหมดเลยนะ โอ้โห

บอกว่าเครื่องรางของขลังเนี่ยนะ

รูปของปู่ฤษีนาคาราชเจ็ดเซียน

มีเป็นเขม่าควันอะเกาะเกาะแต่ว่าไฟไม่ไหม้
หล่อก็เลยเชื่อว่าสงสัยปู่ฤษีคงช่วยป้องกันไม่ให้บ้านถูก
ไฟไหม้มากไปกว่านี้ละมั้ง ตำรวจสภเนินมะปรางพอรับแจ้งเหตุ
ลงพื้นที่มาตรวจสอบนะคะคิดว่าน่าจะเกิดจากเหตุลอบวางเพลิง

ถูกรอบวางเพลิงเขาว่าอย่างงี้ ตำรวจเข้ามา
พอตำรวจเข้ามาพอกลับไปแล้วก็ ลุงก็จัดการทำความ
บอกว่าตำรวจตำรวจบอกว่า
อย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายของนะครับเดี๋ยว
จะให้สอบพวกชุดสอบสวนเข้ามาสอบสวนอีกทีนึง
คิดว่าใครวางเพลิงครับหรือว่า

คนที่ฝ่ายตรงข้ามที่คนไม่ชอบเรานั่นแหละ

แต่ลุงอยู่ตรงนี้สามสิบกว่าปีแล้ว
ไม่เคยทะเลาะกับใครเลย
แล้วก็ไม่เคยพูดให้ใครเสียอกเสียใจเลย
มีแต่ให้กำลังใจแล้วก็มีแต่ให้พร
แต่มาพูดแบบนี้ทำแบบนี้ลุงแบบว่ามัน
มันไม่ปลอดภัยกับลุงแล้วล่ะ
แต่เมื่อคืนลุงไม่ได้จุดทูบจุดเทียนทิ้งเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ลุงแกว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ
ลุงบอกว่าตำรวจก็มาตรวจสอบแล้ว

ตำรวจเป็นคนบอกเองว่าคาดว่าเป็นการวางเพลิง

ทีนี้ลุงหล่อบอกว่าขอชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมอะนาริส

คือหลายคนบอกว่าแหมเป็นลุงหล่อแป๊บสักพัก
พอวัดพระถ้ำพระไสงามดังกลายเป็นร่างทรงเลยเหรอ

แกบอกว่าลุงเป็นร่างทรงมานานแล้ว
ไม่ได้มาเกาะกระแสถ้ำพระไสงามที่โด่งดังจากข่าวพระมณติดถ้ำ
แล้วค่อยผันตัวเป็นร่างทรงนะ
หล่อบอกว่าปู่ยานมุณีรือศรีนาคาราชเนี่ย
ลงมาประทับร่างปีละครั้งคือขึ้นสามค่ำเดือน
หกซึ่งปีนี้มันตรงกับวันที่สิบสี่เมษายนไง
วันที่แกใส่ชุดนี้แหละ อ่า เมื่อวาน
คนเรามันไม่เหมือนกันหรอก ถ้าคนมีคุณธรรมเต็มเปี่ยมก็เออ
ก็จะมองเห็นว่าสิ่งนี้ถ้างั้นการไหว้การเต้นการบวงสวง
อยู่ที่ไหนมีความสำคัญยังไงมีความเชื่อพวกนั้นก็บ้าเหมือนกัน
เพราะว่าลุงมาอยู่นี่ลุงก็ทำของลุงทุกปีทุกปี
ทุกปีหกค่ำเดือนสามลุงทำของทุกปี ก็คือวันนั้นแค่วัน
ก็คือวันนั้นคือวันเดียวนอกนั้นลุงไม่เคยไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรเลย
ไม่ได้เป็นร่างทรงไม่ขอหมอดอกหมอดูอะไรไม่คือพอลงมาปุ๊บ ปู่ยานมุณี
ฤษีนักราชก็จะลงไปเอาช่วงที่ลุงนั่งกรรมฐาน
แล้วก็ตอนนั้นลุงก็จะเหมือนกับที่ว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่อย่างนั้น
แล้วที่พูดภาษาเทพอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะไม่รู้เรื่องด้วย
แต่ฟังเข้าใจ แต่ฟังเข้าใจ อืมปีละครั้ง ปีละครั้งเท่านั้นแหละ
เมื่อวานเราก็ไปเจอพอดี ใช่
เขาบอกว่าบรรยากาศที่ถ้ำพระไทรงามวันนี้ก็ยังมีชาวบ้านกับนักท่องเที่ยวเดินทางไปชมความงามของถ้ำกันเยอะนะคะ
ครับมีนักสำรวจมาด้วยนะมาสำรวจลักษณะทางภูมิศาสตร์ของถ้ำค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายอนุกูลสอนเอกนักภูมิศาสตร์และนักสำรวจถ้ำวัย สี่สิบเก้า ปี
เขาบอกว่าก็เห็นข่าวก็เลยอยากจะขอมาสำรวจหน่อย
ที่บอกว่าในถ้ำเนี่ยมีหินที่มีลักษณะสีดำอยู่เป็นจำนวนมาก

เขาบอกว่าเป็นหินแร่ชนิดนึงพบได้ตามถ้ำทั่วไป
ส่วนจะเป็นเหล็กไหลหรือไม่เป็นก็แล้วแต่ความเชื่อค่ะ
ซึ่งการสำรวจในถ้ำเจอว่าตรงนี้เนี่ยเคยเป็นแม่น้ำใต้ดินเมื่อหลายหมื่นปีมาแล้วด้วยนะคะ
แต่ด้วยกระแสน้ำที่แรงเนี่ยมันเลยทำให้เกิดการกัดซ้อจนมันกลายเป็นโพรงขนาดใหญ่ค่ะ
ส่วนหินอธิบายให้หมดเลยนะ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
ด้านที่สันตั้งคือด้านที่ทิศทางน้ำไหลไป
นี่ค่ะเป็นคำอธิบายจากนักภูมิศาสตร์เลย
เล่าให้ละเอียดเลยว่าถ้ำนี้โครงสร้างมันยังไง
หินลวดลายต่างเกิดจากอะไร

คุณอนุกูลก็เคยไป วิเคราะห์ภูมิศาสตร์ของถ้ำอยู่นะฮะ เนี่ยฮะเนี่ยคุณอนุกูลบอกว่ามัน ใช่ค่ะ

ปรางแล้วก็ผู้นำหมู่บ้านตอนนี้มีการเอาป้ายติดประกาศห้ามชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเข้าถ้ำชั่วคราวเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
เพราะช่วงนี้ฝนตกค่ะ
กับพระมณัฐอีกนะคะ มีป้ายแล้วนะฮะห้ามเข้าถ้ำนะครับ
ว่ามีป้ายแล้วก็ต้องเชื่อฟังป้ายด้วยนะ
อย่าแบบฝืนเขาแบบนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกไม่เอานะคะ
คือไปได้ก็ไปไหว้พระที่ด้านหน้าถ้ำตอนนี้ไม่ให้เข้าด้านในถ้ำแล้วนะครับ